เนี่ยนะเออคุณรู้ไหม

ผู้หญิงเวลาไปโกรธไปงอนคุณผู้ชายเวลา

มันเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้หายเหงาได้

มีคนฝากบอกหรือคุณบอกจากความรู้สึกคุณ

ไปลองดูว่าเข้าเล้าแล้วเนี่ย

แล้วพี่ผู้ชายคนนี้ผมขออนุญาตปรบมือให้

เป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้ชายนะครับ

ไก่เต็มไปหมดแล้วคุณจะเหงาไหมล่ะ

แล้วมันเหมือนกับมีคนมาร้องเพลงด้วย

ถ้าคุณเหงาให้เดินเข้าเล้าสิคะ

เล้าไก่ ไปให้หาย เหงา อืม เออถูกต้องอะ สามีคุณเคยขอไปเล้าไหม ถ้าใครถ้า อ๋อ อ๋อ คือเวลาบอกว่าขอไปเล้านะให้ เข้าใจเลยว่าไปเล้าไก่ อ๋อๆๆ ไปเล้าไก่ ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดี อืม ยังไม่เคยเลยค่ะ
ขอควรจะให้ไปนะ น่าจะให้ไปเพราะเข้าใจแล้วก็คือเล้าไก่

คุณสามีของคุณนิวนาว ผมบอกให้เรียบร้อย ถูกต้อง ต่อ จากนี้คุณจะไปเล้าได้อย่างสบายใจแล้วคุณสามีของคนไทยทั้งประเทศโดยมีคุณชนะ มันใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่มีเล้าไก่ไปเล้าอย่าง
อื่นได้ไหม ต้องเล้าไก่นี่แหละเอาไปลองฟังเพลง เต็มผมมี เล้าอย่างอื่นเล้าหมู
ซาวให้ด้วยนะ เอาไปไป นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ อ่าลองตามลองตามเป็นไง
คอนเสิร์ตนะ นั่นสิ
แบบบางทีก็ส่งเสียงกรี๊ดการ์ดงี้เนอะ

แต่เอาจริงนะต้องเหงาขนาดไหนถึงต้องทำขนาดนี้ครับ
ต้องเหงาขนาดไหนขอมือเลย เข้าเล้าไป
บอกว่าจะยกแขนข้างหนึ่งยังไงที่มี

ต้องยืนขาเดียวสิเออ
ต้องเหงาขนาดไหนจิตใจถึงทำอะไรแบบนี้ได้
แต่ว่าจริงแล้วมันเป็นวิธีการที่ทำให้ไก่อารมณ์ดี
ไก่อารมณ์ดีเนี่ยก็ไข่ออกผลผลิตเยอะ
เปิดเพลงหรือว่าร้องเพลงให้ไก่ฟังเนี่ยเราเห็นกันมาเยอะแล้ว